ขีดในเรื่องของปากท้องและความเดือดร้อนของประชาชน
กับอะไรในยุคนี้ที่บอกโอ้แพงเหลือเกินนะครับ
ดังนั้นติดตามจากอาจารย์สุภาพในการวิเคราะห์เลยนะครับ

ท่านผู้ชมครับ คนเราเนี่ยอะไรมันจะใหญ่ไปเรื่องกว่าเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง
ยามที่ยากลำบาก โดยเฉพาะช่วงเวลาที่เราเจอปัญหา
โควิดระบาดมาเกือบสองปี คนทำมาค้าขายคนทำธุรกิจ
คนเป็นลูกจ้าง รายได้ลดหดถอยกันทั่วไปหมด
ฉะนั้นพอเจอสถานการณ์ที่ทำให้มันต้องมีรายจ่ายเพิ่ม
รายรับหดอยู่แล้วรายจ่ายเพิ่มขึ้นมาอีกมันก็ยิ่งซ้ำเติม
มันเป็นความเติมทุกข์กันในยามวิกฤตให้มันหนักเข้าไปอีก
วันนี้เนี่ยถ้าถามว่าอะไรบ้างที่มันเป็นเรื่องเติมความทุกข์ให้คนไทยในยามวิกฤต
สารพัดเลยครับ เรื่องที่หนึ่งราคาน้ำมัน
ราคาน้ำมันมันยังเป็นตัวยืนที่เพิ่มรายจ่ายให้ประชาชน ทั้งเพิ่มทางตรงและเพิ่มทางอ้อม
เพิ่มทางตรงก็พวกที่ต้องเติมน้ำมัน มีรถต้องเติมน้ำมัน
เพิ่มทางอ้อมก็คือว่าต้องไปจ่ายอะไรต่ออะไรเพิ่มอันเป็นผลพวงจากน้ำมันราคาแพง
ฉะนั้นวันนี้เราจึงเห็นภาพภาคประชาชนเขาออกโรงเคลื่อนไหวเพิ่มเติมมาจาก
เครือข่ายชื่อว่าเครือข่ายประชาชนปฏิรูปพลังงาน
นำโดยคุณรสนาโตศิตระกูล อดีตสว เป็นแกนนำเรื่องนี้
แล้วมีกลุ่มผีเสื้อกระพือปีก มาร่วมกันจัดคาร์ม็อบเมื่อวานนี้
เรียกร้องให้รัฐบาลลดภาษีน้ำมันลงห้าบาท เพราะเชื่อว่าถ้าพอลด
ราคาภาษีลงมาได้ราคาน้ำมันมันก็ลงตามมี
การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ เนี่ยแจกริบบิ้นสีเขียว
เพื่อไปผูกติดกับรถที่สัญจรไปมา
แล้วก็แจกสติ๊กเกอร์ให้คนนำไปติดรถด้วยนะครับ
สติ๊กเกอร์เนี่ยท่านดูในจอหาได้เท่าไหร่ก็หมดไปกับค่าน้ำมัน
นี่สติ๊กเกอร์เขา ลองฟังสิ่งที่คุณลสนา พูดถึงเรื่องนี้หน่อย
คุณลสนาบอกว่าการจัดกิจกรรมลิฟตบิ้นสีเขียว และแจกสติ๊กเกอร์
และมีการขับรถไปตามเส้นทางต่างเพื่อให้รัฐบาลทราบว่า
ขณะนี้ภาคประชาชนมีความเดือดร้อนจากราคาน้ำมันที่พุ่งสูง
จึงขอให้รัฐบาลลดภาษีสัมภาษามิตรลงมาห้าบาท
และกำหนดราคาน้ำมันให้อยู่ที่ลิตรละยี่สิบห้าบาท เป็นเวลาหนึ่งปี
ในช่วงที่ประชาชนกำลังได้รับความเดือดร้อนจากโควิดและน้ำท่วม
เพราะถ้ารัฐบาลไม่ลดราคาก็เท่ากับเพิ่มรายได้เพิ่มรายจ่ายให้ประชาชน
รัฐบาลเก็บภาษีน้ำมันได้ปีละสองแสนกว่าล้านบาท
ขอลดลงมาสักหน่อยได้ไหม
เพราะราคามันคือต้นทุน
แล้วตอนท้ายคุณลสนาบอกว่า เราเรียกร้องให้ลดห้าบาท
แต่รัฐบาลลดเพียงห้าสตังค์ ช่างกรุณาประชาชนเสียเหลือเกิน
ฉะนั้นก็อยากจะเรียกร้องประชาชนทุกคนที่เดือดร้อนจากค่าครองชีพ
ให้ส่งเสียงถึงรัฐบาล โดยการติดสติ๊กเกอร์ติดลิฟบิ้นเป็นสัญลักษณ์
นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นโจทย์ของรัฐบาล
รัฐบาลจะพยายามบอกข่าวดีให้ประชาชนสบายใจมีกำลังใจ
ว่าเศรษฐกิจกำลังจะฟื้นตัวกำลังจะดีขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้
แต่เจอปัญหาราคาน้ำมันเข้าหมัดเดียว รัฐบาลก็ป่อแปร
รัฐบาลก็อยู่ในภาวะเหมือนคนกำลังจะถังแตก
ทุกวันนี้อยู่ได้เพราะเงินกู้ กู้ไปเรื่อย
ขืนลดภาษีสัมภาษมิตรลงอีกก็ยิ่งหน้ามืด
แล้วไหนผู้ประกอบการขนส่งสินค้า
ที่เป็นสมาชิกสมาพันธ์ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย
ที่เขาออกโรงมาบอกว่าแนวทางการเรียกร้องในขั้นถัดไปเนี่ย
คือพรุ่งนี้วันที่เก้าเขาจะหารือกัน
ว่าจะยกระดับยังไง แล้วก็มีข่าวแพร่มออกมาว่าวันที่สิบหกพฤศจิกา
จะมีการนัดหมายให้รถบรรทุกหยุดวิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกตั้งยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วถ้ารัฐบาลเพิกเฉยจะทำยังไงอีก เขาจะพร้อมใจกันปรับเพิ่มค่าบริการขนส่งสินค้า
อ้าว ตรงนี้เป็นเรื่องสิครับ เป็นเรื่องเพราะว่า มันจะกระทบต่อราคาสินค้า
เพราะพ่อค้าจะเอาค่าขนส่งที่เพิ่มขึ้นมาบวกใส่เข้าไปในราคาสินค้า ร้านค้าก็จะบวกราคาเข้าไปเป็นทอดทอด
สุดท้ายคนซื้อคือผู้บริโภคก็ต้องจ่ายเพิ่ม
แล้วพอเป็นอย่างนี้ประชาชนก็เดือดร้อนเพิ่ม คนไม่มีรถไปเติมน้ำมันก็เดือดร้อน
ถึงกระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายในจะมีมาตรการคุมเข้มแค่ไหน
ยากครับที่จะเอาอยู่อย่างทั่วถึงอันนี้คือโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลครับ

เรื่องราคาข้าว โดยเฉพาะความทุกข์ความเดือดร้อนของชาวนาที่ถูกน้ำท่วมบ้าน
น้ำท่วมบ้านไม่พอยังน้ำท่วมไร่นาสาโท ข้าวที่เริ่มจะสุก
หลายอำเภอหลายจังหวัด น้ำท่วม เราได้เห็นภาพว่าเขาเก็บข้าวหนีน้ำกันเนี่ย
เรียกว่าต้องลอยคอเก็บเกี่ยวข้าวกัน เพราะว่าน้ำจะท่วมข้าว
ถ้าปล่อยให้ท่วมมันเน่าหมด แล้วพอรีบเก็บ
รีบเก็บเกี่ยวข้าวที่อยู่ในน้ำข้าวก็เปียกน้ำ
มาแล้วถ้าไม่รีบขายข้าวมันก็เน่า
ครั้นเอาข้าวเน่าเปียกไปขายโรงสีก็ให้ราคาต่ำ
อันนี้ว่าเขาไม่ได้เพราะข้าวเปียกน้ำเนี่ย
มันมีความชื้นสูงเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเงื่อนไขที่โรงสีรับซื้อ
สุดท้ายก็อย่างที่เป็นข่าวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นแหละ
ขายได้ห้าบาทมั่งหกบาทมั่งเจ็ดบาทแปดบาท แล้วแต่
ไอ้ครั้นจะเอาข้าวไปตากเพื่อให้ข้าวแห้ง ลดความชื้นลงมามันก็ทำไม่ได้
เพราะว่าลานตากเนี่ยมันไม่ได้มีทั่วไปหมดนะครับไปฝากไปตากไว้ในวัดมั่ง
ฝากตามสถานที่ราชการที่เขาให้ตากมั่งมันก็เต็มหมด
แล้วถ้าจะเอาไปตากไกลที่เขาจัดให้ มันก็ขนไปไม่ไหว
เสียเวลาก็ค่าขนส่งอีก เอาเคยมีคนเอาไปตากบนท้องถนนหลวง
แล้วจำได้ไหมครับปีกลายมันเกิดอุบัติเหตุรถชนกันเนี่ย
เพราะเรื่องข้าวไปตากบนถนนหลวงนี่แหละมีคนเจ็บคนตาย
ราชการเขาก็สั่งห้าม ห้ามตากข้าวบนท้องถนน
คือหันหน้าไป ไปทางไหนก็ตีบตันไปทั้งนั้นน่ะ
สุดท้ายก็ต้องยอมรับสภาพ เอาข้าวเปียกน้ำไปขาย
รับกับราคาที่พอจะเอามายาไส้ ดีกว่าปล่อยให้ข้าวเน่าต่อไป
แล้วมันเน่าต่อหน้าต่อตาคำถามคือรัฐบาลจะช่วยเรื่องข้าวยังไงไหมครับ
ในภาพรวมเนี่ย ท่านรองนายกรัฐมนตรีพาณิชย์จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
พูดถึงความคืบหน้าโครงการประกันรายได้
รายได้ผู้ผู้ปลูกข้าวเนี่ย รองนายกจุรินทร์บอกจะโอนเงินส่วนต่างงวดแรก
ไปให้ในวันที่เก้าพฤศจิกายนนี้ โดยกำชับกรมการค้าภายใน
และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ให้โอนเงินส่วนต่างทันที
และจากนั้นจะโอนเป็นงวดทุกสัปดาห์ นี่ นี่เป็นการช่วยเหลือ
ชาวนา ราคาข้าวที่ขายในระบบ แต่นี้เรื่องข้าวเปลือกที่เกี่ยวหนีน้ำเนี่ย
มันต้องแยกออกมาเป็นการเฉพาะนะครับ ว่าข้าวเปลือกที่เกี่ยวหนีน้ำกันเนี่ย
จะเยียวยาชดเชยช่วยเหลือกันยังไง มันจะ
เข้าข่ายประกันรายได้ของข้าวทั่วไปได้ไหม อันเนี้ยต้องเร่ง
ต้องเร่งช่วยเพราะว่ามันหมดเนื้อหมดตัวกับเรื่องน้ำท่วมบ้าน
ก็ลำบากสาหัสอยู่แล้ว ต้องมาหมดตัวเพราะข้าวจมน้ำเข้าไปอีก
มันหนักมาก สรุปก็คือว่า รัฐบาลในช่วงเวลานี้
ต้องยอมรับสภาพความเป็นจริงนะครับ ไม่ว่ารัฐบาลที่มาจากระบบไหนยังไง
ก็มีหน้าที่เหมือนกันหมด รัฐบาลต้องมีหน้าที่แก้ปัญหาให้ประชาชน
ถ้ารัฐบาลแก้ปัญหาให้ประชาชนไม่ได้ ประชาชนจะหันหน้าไปพึ่งใคร
ก็ขีดเส้นใต้ย้ำกันอย่างนี้ตลอดว่า รัฐบาลต้องเร่งมือช่วยเหลือ
ความเดือดร้อนของประชาชนเอาเฉพาะสองเรื่อง
เรื่องน้ำมันกับเรื่องราคาข้าวนี่ก็หนักมากแล้วนะครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ